จนเมื่อวานนี้นะฮะเรื่องราวการต่อสู้ของคุณปอเนี่ย
อย่างที่บอกว่าแม้คุณปอไม่ได้เอาร่างกายของตัวเองไปเป็นอาจารย์ใหญ่
แต่เจ็ดสิบกว่าวันเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับหมอลามาหลายคนแล้วนะฮะ
คือหมอรามาเนี่ยได้รู้จักกับว่าเฮ้ยโรคไข้เลือดออกทำไมมันรุนแรงได้ถึงขนาดนี้
ไข้เลือดออกมีมาตั้งแต่สมัยพี่ยังเด็ก
เมื่อหกสิบเจ็ดสิบปีที่แล้วมีก่อนพี่เกิดอีกจนแบบว่าพี่เหมียวยังสาว
แต่ทำไมเราเคยได้ยินว่ามันมีไข้เลือดออกที่มันจะรุนแรงขนาดนี้
ไวรัสกายพันธุ์หรือเปล่าสารพัด
เรารู้ไหมอะพี่ว่าหูมันรุนแรงถึงขนาดว่า ไม่ใช่ปอคนเดียวนะที่เกิดขึ้น
และเป็นเพราะปอเนี่ยทำให้ทุกคนเกิดความระวังตื่นตัวขึ้นมาว่าอย่าปล่อยปละละเลย
เป็นไข้เป็นไข้นิดหน่อยอะไรก็อย่าคิดว่าเดี๋ยวหาย

เมื่อวานหนึ่งในทีมแพทย์ที่ดูแลปอมาตลอดเจ็ดสิบวัน
โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊คส่วนตัวมารุธจันทานะครับ
ว่าถึงช่วงเวลาที่พี่ปอต้องสู้และมีกำลังใจดีเยี่ยม
บอกว่าพี่ปอครับขอบคุณครับพี่ที่สู้กับพวกเรา
วันที่ผมบอกว่าพี่ไม่มีขาพี่ก็บอกว่าพี่จะสู้ไปกับผม
วันที่พี่สุด พี่ก็มองหน้า แล้วก็บีบมือผม

แสดงว่าคุณปอเมื่อวานน็อตวรลิศบอกมะดำเหมือนกัน
บอกอีมด ขอโทษฮะไอ้ปอมันรู้หมด
มันมีสติมันรับรู้หมดว่าลูกเขามันมา
คือเขาเป็นเพื่อนกันเขาจะพูดไอ้ปอมรู้หมดว่าเพื่อนมันมา

มันรู้หมดมันมีสติจนถึงเมื่อวานนี้

เขาบอกพี่ก็มองหน้าผม
ตอนที่บอกให้สู้ก็บอกพี่ก็บีบมือผม

พี่เองนั่นแหละก็ยังสู้
พี่สู้แม้กระทั่งวันสุดท้ายของพี่
แม้วินาทีที่ผมร้องไห้
หมอบอกอย่างนี้เลยนะฮะแม้
แม้เมื่อพี่จากไปก็ยังทิ้งอะไรไว้ในใจของน้องคนนี้
ผมขอเก็บเอาความดีของพี่จากมือที่พี่จับผม
มือที่พี่จับผมวันนั้นไว้เตือนตัวเองทุกวันนะครับว่า
เราควรเลือกใช้ชีวิตแบบไหน
เราเกิดมาเพื่ออะไร
เพื่อที่จะตายไปอย่างไร้ค่า
ให้คนเขาด่าหรือสู้แบบวีรบุรุษจะได้เป็นตำนาน

ให้โลกนี้ดีกว่าเดิม

พี่ทิ้งไว้ให้อะไรกับโรคนี้มามากพอแล้ว
จากน้องผู้กระชากวิญญาณพี่

เขากระชากด้วยมือนี้

แล้วก็ปล่อยให้พี่จากไปอย่างสมศักดิ์ศรี